ข้าวจี่ของกินในประเพณีบุญกรรมฟ้าของชาวไทยภวรจะใช้วัตถุดิบหลักในการทำ
คือข้าวเหนียวซึ่งดั้งเดิมนั้นจะเป็นเพียงข้าวเหนียวปั้นก้อนแล้วนำไปจี่เตาถ่าน
บางบ้านก็จะชุบไข่ก่อนนำไปจี่
หรือบางบ้านก็ทำข้าวจี่แบบมีไส้ที่มีถั่วลิสงคั่วป่นกับงาคั่วปรุงรสด้วยน้ำตาลจะได้รสออกเค็มหวาน
ส่วนรูปทรงข้าวจี่มีทั้งแบบปั้นทรงกลม ทรงกลมแบน ซึ่งมีทั้งแบบเสียบไม้และไม่เสียบไม้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน